เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากวันนี้เราจะลุ้นลอตเตอรี่กันแล้วนะคะ
เรายังลุ้นร่วมกับหนุ่มคนนี้เลยเจมมานะคะเพราะว่าเขาเนี่ยได้สละสิทธิ์การผ่อนผันทหารนะคะ
เข้ารับคัดเลือกเข้ารับราชการทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะขออภัย
เพื่อลุ้นจับใบดำใบแดงแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร
โหโล่งอกโล่งใจกันใหญ่เลยนะสำหรับ
พระเอกหนุ่มมาจับได้ใบแดงแต่เสียใจจ้ะจับได้ใบดำนะคะ
ซึ่งสัดส่วนของเขตนี้ค่ะมีผู้ที่ต้องลุ้นจับใบดำใบแดงทั้งหมดเจ็ดสิบแปดคน
มีฉลากแดงนะคะทหารอากาศผลัดสองซึ่งจะเข้าประจำการในวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนค่ะจำนวนหนึ่งคนเท่านั้นเอง
โดยหลังจากเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนนะคะเจมมาก็เผยความรู้สึกกับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยตัวเองว่ายังไงจ๊ะ
ผมคิดเสมอว่าทุกปีที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคือเรามาทำหน้าที่ ของของลูกผู้ชายที่ที่ทุกคนต้องทำ
นาทีนั้นตื่นเต้นไหมก็คงตื่นเต้นแหละครับผมว่าก็เป็นเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีและเป็นประสบการณ์ที่ผมก็ภูมิใจว่าผมได้มีโอกาสได้ทำ
บนเหรอครับไม่ได้บนครับก็คือคืออย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ไม่ได้ค่อนข้างเฉยๆกับเรื่องนี้อยู่แล้วครับคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันคือหน้าที่ของเราที่เราต้องทำ นี่แหละก็ทำตามหน้าที่แล้วมาคัดเลือก่ ทหารนะคะ และที่สำคัญเขตนี้เขาเอาคนเดียวเองมั้งนะคะ ก็เลยแหมนะคะ ใชอืม แต่เขาก็เขาเองก็ขอสละสิทธิ์ขอผ่อนผันนะคะปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายเป็น หน้าที่ลูกผู้ชายไทยทุกคนที่ควรจะภูมิใจในการเข้ารับใช้ชาติ อืม ค่ะ